ปลายปีแบบนี้ก็จะมีการตั้งฉายา

ปีนี้ก็เหมือนกันก่อนที่จะไปดูฉายาดารา
โอ้โห ใจคอไม่ดีเลย
จะมีพี่คนเดียวจะได้เหรอ มีเดี๋ยวตอนท้ายของพี่ต้นเดี๋ยวคิดก่อน
ของพี่ต้นของพี่เบิร์ตคิดออกเมื่อกี้ โอ้โหไอ้คิดเสร็จก่อนเนี่ยน่ากลัวมากเลย
น่าไว้ใจเลยอะ เอาคุณดูของดาราก่อน เอาเอาเอาเอางั้นก่อนนะ

ค่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะดาราแต่ละคนฉายาปีนี้อะไรกันบ้างนะคะ
อะดูเลยค่ะคนแรกใครล่ะ
ฉายาเทพธิดาลูกชิ้นยืนกินสามร้อยล้านวิวนะคะ
มาจากอะไรล่ะ โอ้โห มันบอกอยู่ในในฉายาอยู่แล้วเลย จบแล้วนะ
ก็คือมาจากการทำลายสถิติเคป๊อปนะคะเพลงลลิสายอดวิวเนี่ยทะลุสามร้อยล้านวิวใน YouTube ใช่ไหม
แล้วก็น้องสร้างกระแสลูกลูกชิ้นยืนกินน่ะที่ไปให้สัมภาษณ์ ตอนนั้นนะคะโอ้โหจะบอกว่า
น้องพูดหลักวินาทีแต่ว่าเปลี่ยนชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ
ครับ คนแรกจบไปนะคะคนที่สองคุณเวียกับคุณเบลล่า
คุณเวียกับคุณเบลล่านี่นะคะปิดตำนานคู่รักข้ามช่อง
ก็อันนี้ก็ไม่ต้องเดาเหมือนกันนะคะก็คือคบกันมาเก้าปีแล้วจู่ๆทั้งคู่ก็ออกมาบอกว่า
ลดสถานะความสัมพันธ์จากแฟนเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันนะคะรู้สึกดีต่อกันนะคะ
มีสาวนอกวงการนะคะพูดคุยอยู่ด้วยแล้วนะคะดูใจกันอยู่
จบคนที่สามพี่หนุ่มกัญชัยฉายา
หนุ่มโหนกัดเสียว อันนี้ ต้องเดาไหม เออ
หนุ่มโหนเข้าใจ กัด เข้าใจแต่ เสียวคืออะไรอะ ไอ้โหน โหน กระแสแก ใช่
คืออย่างนี้พี่หนุ่มเป็นพิธีกรฝีปากกล้าใช่ไหมคะ
แล้วก็ทำรายการโหนกระแสแล้วแขกแต่ละคนเนี่ยที่มาออกรายการเนี่ย
โหมักจะใช้คำพูดที่แบบพูดจาไม่สุภาพ
เวลาพี่หนุ่มหรือว่าคนดูลุ้นเนี่ยก็จะแบบกัดฟัน
จะพูดอะไรที่แบบไม่สุภาพออกรายการสดไหม
ก็มีความหวาดเสียวไง นึกออกไหมคะนั่นแหละค่ะที่มานะคะ
ส่วนคนที่สี่คุณใหม่ดาวิกาฉายาวันทองคลองใจ
อันนี้เป็นแฟนคลับคุณใหม่ดาวิกาดิฉันเป็นแฟนคลับนะครับ
วันทองไงละครใช่ไหมคะโอ้จะบอกว่าเรื่องนี้ปังมากเลยนะคะ
วันทองครองใจคนดูได้นะคะแล้วจะบอกว่าเรตติ้งปังมาก

แล้วยอดไอจีทะลุทะลวงมากแม่นะคะคนไปตามเพิ่มเยอะมากเลยนะคะ
แล้วเธอสวยเห็นไหมเนี่ยคุณใหม่ดาวิกาอะ
เจ้าแม่กักตัวแต่ไม่กักหัวใจ

คือทุกครั้งที่แบบว่ามีประกาศว่าดาราคนนู้นคนนั้นติดโควิด
แกเนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงตลอดนะคะ

แต่รอดทุกครั้งรอดได้หุดหวิดทุกครั้ง
ส่วนรักครั้งใหม่ช่วงโควิดกลับปังมาก
ฉายาเจ้าแม่กักตัวแต่ไม่กักหัวใจ
นึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมไม่กักหัวใจ
เพราะชีวิตรักปังปุริเย่มาก

ส่วนคนที่หกคุณจักจันทร์อคัมซิริฉายาเจ้าสาวมือปราบ

ที่ไปให้ข่าวว่าแฟนคุณจักรจันทร์

แฟนคุณจักรจันทร์ไปให้คุณจักรจันทร์เป็นโรคใบที่สอง
อะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายมีการฟ้องร้องกัน
เป็นเรื่องเป็นคดีความกับอดีตผู้จัดการส่วนตัว
แต่ด้านความรักของคุณจักรจันทร์กลับพุ่งไม่หยุด
ก็คือสุดท้ายรักกันจนกระทั่งพิสูจน์ความรัก
ด้วยการเข้าพิธีวิวากันแบบนี้นะคะ
ชื่นมื้นไปทั้งคู่เลยนะคะ
ส่วนเจ็ดล่ะคู่ใครนี่ชอบมากเลยอะอเล็กซ์เนี่ย

เคยไปปั่นจักรยานที่บางกระเจ้าเหมือนกันนี่แต่เขาก็ไป

แม้ว่าทั้งคู่อาจจะไม่ได้พูดเรื่องความสัมพันธ์ชัดเจน
แต่ทุกคนบอกดูออกนะ พี่อยู่ในดีแล้ว
ดูออกนะว่าแบบมีใจให้กันนะคะ
นี่เป็นคู่รักนะคะมนรักบางกระเจ้า
บางกระเจ้านี่สมุทรปราการใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
คนที่แปดคุณแพทย์นับประพาฉายาแม่นางสับขาหล่อ
อะไรอะแม่นางสับขาหลอก
คืออย่างนี้หลังจากที่คุณแพทย์เนี่ย
เขาประกาศเลิกรากับแฟนนุ่มที่เป็นรุ่นน้องก็ครองใจ

ต่อมาก็มีข่าวกับนักร้องหนุ่มคุณปออันนบ
เอลเด้งอะปออันนบนั่นแหละ

มันไม่ใช่นะกลับตลปัด
ปรากฏว่าจู่คุณแพทย์เนี่ย
เปิดตัวหนุ่มคนใหม่ก็คือคุณนพัฒน์

หมวกนั่นแหละนะคะคุณนพัฒน์เป็นตำรวจ
หนุ่มหล่อกล้ามปูแบบนี้นะคะ

คุณลองเดานะว่าเป็นใครเอ้าไม่ต้องเดาแล้วก็ได้อะ
คู่รักพลุแตกผิดเวลาหมากระเจิง
คุณดิวอริสราจำได้ไหม
ตอนนั้นที่ถูกแฟนนุ่มทำเซอร์ไพรส์วันเกิด
ด้วยการจุดพลุอะจุดพลุริมน้ำใช่
ชาวบ้านเอ่ยหมาเอ่ยแตกตื่นตกใจเสียงพลุ
จนถูกวิจารณ์สนั่นลั่นโซเชียลเลยนะคะ

คุณขอใครหรือยังตอนนั้นเป็นเรื่องฮือฮามากนะคะ

คู่รักพลุแตกผิดเวลาหมากระเจิงนะคะ ครับ
ส่วนคู่ที่สิบครูภัยบูลแสงเดือนกับเอมิรา
ฉายาศึกจวดจาดฟาดไม่ยั้ง

คืออย่างนี้หลังจากที่นักร้องสาว

ไม่พอใจมีการไปพูดพาดพิงถึงอดีตสามี
ก็คือครูภัยบูลจะทำให้ครูภัยบูลเนี่ย
ฟ้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท
แต่ว่าฝั่งเอเขาก็ฟ้องกลับนะคะ
ข้อหาพรากผู้ยาวตอนนี้ยังคงเป็นคดีคาราคาซังกันอยู่
มาหลายคนถามมาแล้วสรุปฉายาพี่เบิร์ตอะไร

ขาวหมวยสวยเอ็กซสเปคเบิร์ต

ต้นบอกปุ้ยเหรอ เหรอ ศักดิ์ศรีคุณมากเลยอะ

เหรอแล้วของของพี่ต้นอะ พ่อสองน้ำ

ก็เลยสลับคำพ่อน้ำสองเป็น
พ่อสองน้ำไง โอ้ถ้าพ่อสองน้ำหนูมาถามพี่

ไม่ต้องมีความหมายแล้วฮะแค่นี้ก็เคลียร์แล้วครับ

คุณชุมพลบอกฉายาน้องปุ้ยมา

เจ็บก็เจ็บจากน้องปุ้ยนี่แหละ